ยังมีเรื่องราวดีที่ประชาชนคนไทยได้ร่วมกัน
ในการสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า

อย่างที่ชาวบ้านนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็ได้มีการไปชื่นชมงานศิลป์อย่างหนึ่งที่มีความสวยมากนะคะ
นี่แหละค่ะการแกะสลักพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า
ใช่ค่ะแล้วก็เต็มพระองค์เลยเนี่ยนะคะ
ในพระอิริยาบททรงยืนในฉลองพระองค์เต็มพระบรมราชอิสริยยศค่ะ
สลักลงบนไม้มะขามอายุกว่าสองร้อยปี
ออกแบบมาอย่างสวยงามโดดเด่นเลย
แล้วก็นำไปจัดแสดงไว้ภายในคลองสวนพลูรีสอร์ท
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ความสูงหกเมตรด้านบนแกะสลักลวดลายฉัด
รูปพญาครุฑที่ดูวิจิตรการตางดงามทีเดียว
ประชาชนที่ได้ไปเห็นก็ประทับใจ
แล้วก็ต่างถ่ายรูปเก็บกันไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
นางนิพาพันธ์พงศถิตผู้จัดการคลองสวนพลูรีสอร์ทบอกว่า
ตั้งใจทำขึ้นเพื่อที่จะให้คนไทยได้สำนึก
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงงานหนักมาตลอด
เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
อยากให้ คนที่มาพักที่รีสอร์ทหรือเราเอง
ได้ นึกถึง เป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดี
ของ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยเราเนี่ย
ก็พอพอสร้างเสร็จเราก็จะทำ เอ่อเหมือนมีฉัตรคุม
ให้ให้พระองค์ไม่ให้ไม่ให้โดนโดนแดดโดนฝน
แล้วก็คนผ่านไปมาก็จะได้ระลึกถึงพระองค์ท่านตลอดไป

ส่วนนายบรรยงเกลี้ยกล่อมอายุ สี่สิบห้า ปีช่างแกะสลัก
ก็บอกนะคะว่าเจ้าของรีสอร์ทมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงรัชกาลที่เก้าก็เลยบอกให้ทางทีมช่างแกะสลักเนี่ย
ทำออกมาโดยใช้เวลากว่าห้าเดือน
บอกเลยว่านี่เป็นงานที่ยากพอสมควร
เพราะว่าไม้มะขามเป็นไม้ที่มีความเหนียวความแข็ง
แต่ไม่ว่าแข็งแค่ไหนนะคะก็มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นทำจนสำเร็จ
แล้วก็ทำอย่างเต็มสุดความสามารถ
เพื่อให้ชาวไทยชาวต่างชาติมีโอกาสได้เข้ามาพัก
แล้วก็ได้ชื่นชมได้กราบไหว้เพื่อร่วมกันรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
โดยทางคลองสวนพลูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดให้ประชาชนมาเข้าชมทุกวันใครอยากจะไปชมใกล้
ก็สามารถไปกันได้อยู่ไม่ไกลกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ
ประชาชนในหลากหลายท้องที่นะคะก็มีการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ต่อในหลวงราชการที่เก้าแต่รูปแบบแตกต่างกันออกไปมากมาย
ที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ